เปิดปากกับภาคภูมิ
เราเองกำลังจะสู้กับเผด็จการ
ชุดที่มีความหน้าด้านหน้าทน

ความเดือดร้อนของราษฎร
และขณะเดียวมีความประสงค์ที่จะอยู่ในอำนาจต่อไป

จึงได้ประกาศจุดยืนชัดเจนว่า
หยุดอำนาจสามปอเพื่อนับหนึ่งประเทศไทย

คุยกันเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองหน่อยนะครับ
อย่างที่ทราบครับพรุ่งนี้ศุกร์สามสิบกันยายนบ่ายสาม
สารรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัย
เกี่ยวกับการดำรงตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์
ว่าครบแปดปีแล้วหรือยัง
แต่ทีนี้ก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้เนี่ย

เขานัดหมายชุมนุมกันในวันพรุ่งนี้พอดี
ณขณะนี้อย่างน้อยก็มีสองกลุ่ม

กลุ่มราศดรนัดรวมพลฟังผลชี้ชะตาประยุทธ์
ที่สกายวอล์กแยกปฐุมวัน
อันนี้ก็ชัดเจนว่าฟังผลชี้ชะตาประยุทธ์
อีกกลุ่มหนึ่งคณะหลอมรวมประชาชน
เขา ห้าโมงเย็นที่ราชประสงค์ คำถามมีตามมาแน่นอนครับ
เนี่ยเหตุผลคืออะไรยังไงห้าโมงเย็น
น่าจะรู้ผลเรื่องของพลเอกประยุทธ์แล้วนี่
แล้ว เหตุผลจุดประสงค์ความชอบทำต่างในการออกมาชุมนุมในช่วงเวลานี้
ทั้งทั้งที่เดี๋ยวอีกหกเดือนวาระสภาจะหมดแล้วจะเลือกตั้งกันแล้วเนี่ย
รอหน่อยไม่ได้เหรอทำไมไม่รอหรือยังไง
เอาละครับวันนี้เราจะคุยกับทางแกนนำผู้ชุมนุมของคณะหลอมรวมประชาชน
คุณจตุพรพรมพันธ์นะฮะแล้วเดี๋ยวจะมีทางฝั่งรัฐบาล
ให้วินิจฉัยให้สิ้นกระแสความ ต้องการฟังให้จบก่อนให้สิ้นก่อน
เพราะว่าวาระการดำรงตำแหน่งแปดปีของพลเอกประยุทธ์
จะเป็นอื่นไม่ได้ ต้องนับวันพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ครับ
ครั้งแรก ยี่สิบสี่ สิงหาคมปี ห้าเจ็ด เป็นต้นมา
จะเป็นอื่นไม่ได้เลยเหรอ เป็นอื่นไม่ได้
เพราะว่าการได้รับบรมราชองค์การโปรดเกล้าในปีห้าเจ็ด
ในรัฐธรรมนูญชั่วคราว ที่ประกาศใช้ปีห้าเจ็ดโดยพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ให้สนชที่พลเอกประยุทธ์แต่งตั้งทำหน้าที่สสสวสมาชิกรัฐสภา ครับ
มาตราสิบเก้าอันเป็นมาตราเนี่ยที่หยิบมาใช้ในการโปรดเกล้าเนี่ย นะครับ ครับ

และเขาก็โหวตเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นเอกฉัน
นายพรเพชรซึ่งเป็นประธานสนช.

เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ

รัฐธรรมนูลปีหกสิบประกาศใช้

ก่อนหน้านี้ประชามติเนี่ยเจ็ดสิงหาคมปี

พลเอกประยุทธ์สู้ว่าเป็นนายกขาดตอน
ผมบอกว่าประเทศไทยไม่เคยมีนายกขาดตอน

อันนี้ตามเอกสารที่ส่งไปชี้แจง

ถูกต้องรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ประกาศ
พลเอกชาวลิตเป็นนายกก็ยังเป็นนายกอยู่

พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายกก็เป็นนายกอยู่

รัฐธรรมนูญบทเฉพาะการมาตราสองหกสี่
เขาระบุสองคณะเท่านั้นที่ทำที่ให้เป็นต่อ

รัฐมนตรีที่เป็นก่อนการประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้
เป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญนี้ ครับ

ที่เป็นก่อนการประกาศใช้รัฐธรรมนูลนี้
เป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูลนี้

เช่นสนชคสชหรือตำแหน่งอื่นใด

ทั้งนี้ไม่รวมระยะเวลารักษาการ

ต้องเอาคำพูดเจตนาแรกของ
คนร่างในวันที่ไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง

พูดเนี่ยนะครับวันที่เจ็ดกันยายน
ปีหกหนึ่งในการประชุมครั้งที่ห้าร้อย

ก็พูดและก็ไม่มีใครเห็นเป็นอย่างอื่น

ก็รับรองโดยไม่มีใครเห็นเป็นอย่างอื่น

มันประจานและที่สำคัญก็คือว่า เวลาแต่ทีนี้
ไปแก้บอกว่าเป็นคนดีสามารถอยู่

อันนั้นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาส่งหนังสือไปที่

เพราะต้องการฟังให้สิ้นกระแสความก่อน

เหตุผลของสารรัฐมนูล

นับปีหกศูนย์ออกมาเป็นนับปีหกสอง

โดยคาดการณ์ว่าศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัย

เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์
เนี่ยรอดทุกเรื่อง เพราะว่า

เก้าเนี่ยแต่งตั้งในยุคคอสช.

รอดในคดีไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ

ก็ก็ว่ากันไป นะครับไอ้นี่ ไงที่ว่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปหมิ่นศาล ไม่ไม่ไม่ได้หมิ่นศาล
นะครับแต่ว่ารอดเนี่ยผมบอกว่ารอดเนี่ย ครับ

ยังไงว่างั้นเรื่องบ้านหลวงก็รอด คือวิ

ลองเอาเอาหน้าประยุทธ์ออก

คืออย่างเนี้ยเดี๋ยวคนก็จะถามว่าเอ้าคุณ

ว่าเห็นพลเอกประยุทธ์รอดคดีนั้นรอดคดีนี้

ผมก็ภาวนานะครับทั้งที่ผมเอง

พ้นจากตำแหน่งตั้งแต่เที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบสาม

อยากให้พลเอกประยุทธ์รอดเหมือนกับทุกเรื่องที่ผ่านมา

การรอดของพลเอกประยุทธ์ทั้งที่เอกสารทุกอย่าง

การรอดของพลเอกประยุทธ์เท่ากับ
มีนาฬิกาปลุก เครื่องใหญ่

ที่ผ่านมาเนี่ยถวายสัตว์ไม่ครบ

จนกระทั่งว่านะครับอยู่แปดปีเนี่ย

ทั้งนี้ให้เริ่มนับตั้งแต่วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญ

ก็บอกว่าทั้งนี้ให้นับตั้งแต่วันเลือกตั้งครั้งแรก

ถ้าต้องการจะอยู่เป็นชาติก็ไม่ต้องเขียนเอาไว้
สมมุติพรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นต่อ
ได้ไปต่อเพราะว่ายังไม่ครบแปดปีเนี่ย ครับ

ผมเชื่อว่า ทางกลุ่มของผู้ชุมนุมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
ผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นวิบากกรรมทางการเมืองไปแล้ว

เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไอ้แปดปีที่ผ่านมา
มันได้สะสมปัญหาเรื่องราวต่างๆมากมาย
คุณภาคภูมิเนี่ยนะครับทำข่าวสารการเมืองมานานเนี่ยนะครับ
ในเก้าสิบปีมาเนี่ยในแต่ละรัฐบาลเนี่ยนะครับ
มีรัฐบาลประยุทธ์รัฐบาลเดียวเท่านั้น
วิจัยมาไม่ว่าของโลกของไทยเองก็ตาม
เพราะอะไรครับเพราะว่ากลไกของการยึดอำนาจเนี่ยนะครับ
แม้ว่าประกาศใช้รัฐธรรมนูญ
สารรัฐธรรมนูลก็คอสชตั้ง

ทุกอย่างเนี่ยนะครับอยู่ในมือของคณะรัฐประหารเดิมหมด
เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลเนี่ยนะครับ
ผมยังบอกไว้ตั้งแต่ต้นว่าเขียนเอาไว้ฉีกโดยเฉพาะ
เพื่อฟังผลของสารรัฐมนูล
คือให้สารรัฐธรรมนูลสิ้นกระแสความก่อน
ไม่ไปกดดันไม่ยุ่งเกี่ยวใดทั้งสิ้น

ต่อให้พลเอกประยุทธ์รอด ก็
ก็ไม่ได้มีผลปัจจัยอะไรสำหรับการจะชุมนุมหรือไม่ชุมนุม
ในวันพรุ่งนี้เพราะยังไงก็ชุมนุม เราจึงประกาศสัจธรรมว่า
เราต้องการหยุดสามปหยุดรัฐประหารนับหนึ่งประเทศไทย
เป็นหัวข้อการนัดหมายในการชุมนุมในวันพรุ่งนี้ เท่ากับว่าวันพรุ่งนี้
ไม่ได้นัดชุมนุมเพราะพลเอกประยุทธ์จะรอดหรือไม่รอด
ถูกต้อง คือหมายความว่าเราต้องการหยุดสามปอ ทำไม
ทำไมต้องหยุดสามปคืออะไรต้องหยุดสามป เพราะว่าสาม
คือต้นต่อของปัญหาชาติตั้งแต่ยึดอำนาจเข้ามานะครับ
เขียนรัฐธรรมนูลก็เอาเปรียบคน
นะครับและก็ตัวเองก็ละเมิดรัฐธรรมนูลเสียเอง
ตั้งองค์กรอิสระเองแม้กระทั่งอ้างกลไกต่าง
ตั้งสวให้มาโหวตตัวเอง
ตั้งแต่ตั้งสนชให้มาโหวตเป็นนายกครั้งแรก
ตั้งสวมาโหวตนายกครั้งที่สอง
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
คณะสามปอนี้เนี่ยนะครับมีความฉลาดในการแยบยล

นะครับ คนอื่นเขาจะประกาศว่าเขาอยู่กี่ปี

ตั้งแต่คอสชมาและเอาทีละขยัก
เช่นวิธีการเนี่ยให้บวรศักดิ์เขียนรัฐธรรมนูล
เสนอบางมาตราที่คนไทยไม่ชอบก็ให้สปชที่ตัวเองตั้งเนี่ย
บวรศักดิ์ตัวเองก็ตั้งเนี่ยมาคว่ำร่างกับบวรศักดิ์เอง
ได้เวลาไปปีเสร็จจนกระทั่งมามีชัย
จากรำนูลประชามติไปกฎหมายลูกได้ไปอีกสามปี
แล้วก็บอกว่าไม่ประสงค์จะสืบทอดอำนาจแม้แต่เพียงวันเดียว
ก็อยู่จนกระทั่งเกินแปดปีที่บอกว่าอยู่ไม่นาน
เอาทีละขยักแล้วก็ใช้กฎเกณฑ์ที่ผมจะบอกว่า
ท้ายที่สุดออกแบบไว้เนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้มีการเลือกตั้งตามกำหนด

วาระสภาที่จะครบปีหน้ามีนาคมหกหก

ทำไมทางทางกลุ่มผู้ชุมนุมทางกลุ่มคุณจตุพรมองว่า
เพื่อต้องการจะตอบว่าคนไทยมีความรู้สึกเดี๋ยวก็จะมีการเลือกตั้งอยู่แล้ว
ก็ใช่ไง วาระสภาจะหมดไง ไปชุมนุมทำไม
ผมก็บอกว่าผมเนี่ยเป็นผู้แทนโมคะมาแล้วสองรอบเลือกตั้งมาแล้วยังโมคะ
มีพระราชกฤษฎีกาอย่างน้อยสองครั้งก็ไม่ได้มีการเลือกตั้ง
แต่ขนาดนี้เนี่ยนะ เราไม่มีกฎหมายลูก
ที่สุดมายอมให้แก้เรื่องกติกาการเลือกตั้ง
เสนอเนี่ยนะครับเรื่อง สี่ร้อย เขตร้อยหารจากบัตรใบเดียว สามร้อยห้าสิบ เขต สามร้อย
บัญชีราย หนึ่งร้อยห้าสิบบัญชีรายชื่อ สี่ร้อยเขตร้อยหารเนี่ย เป็นกติกาที่พรรคไทยรักไทยเดิมคือไทยรักไทยปัจจุบันเนี่ยแข็งแรงมากที่สุด
แล้วยังไงฮะ คณะของคสชเนี่ยยึดอำนาจมาจากพรรคเพื่อไทยใช่ไหม แล้วไปเอากติกาที่พรรคเพื่อไทยมีความแข็งแรงมากที่สุดเราต้องเอะแล้วสิ อืม
ท้ายที่สุดเนี่ยผมในฐานะที่เป็นคนการเมืองเก่าอยู่แล้ว ก็ไปดูการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง นะครับความจริงก็แก้ไขหลายมาตราแต่ว่าเอาว่ามาตราเก้าสิบเอ็ดนะครับ ครับ อืม
ให้แก้ไขจากบัตรใบเดียวมาเป็นบัตรสองใบแต่ไม่ยอมให้แก้ไขมาตราเก้าสิบสามมาตราเก้าสิบสี่ซึ่งเป็นหัวใจของบัตรใบเดียวเรื่องผู้แทนพึงมี
ผมได้วิเคราะห์กันมาตั้งแต่ต้นว่าท้ายที่สุดนั้นจะต้องไปชี้ขาดที่ศาลรัฐธรรมนูญ ถ้ามีคือหมายความว่าจะกลับไปบัตรใบเดียวเลือกตั้งก็ไม่ได้นะ
จะไปหน้าสองใบเนี่ยมันก็หัวใจเรื่องบัตรใบเดียวมันก็ยังอยู่ แก้มาเป็นสองใบแล้ว
เดี๋ยวกลับมาต่อช่วงหน้า แป๊บเดียว เดี๋ยวกลับมาต่อช่วงหน้า คือถ้าฟังจากคุณจตุพรเนี่ยมองว่าเลือกตั้งจะไม่มีจะไม่เกิดขึ้น
ที่บอกว่าชุมชุมนุมแล้วจะไม่มีการเลือกตั้งไม่ชุมนุมไม่ชุมนุมนี่แหละจะไม่มีการเลือกตั้ง เขาบอกมาชุมนุมมาวุ่นวายระวังจะไม่ได้เลือกตั้งนะ
ผมบอกว่าถ้าไม่ชุมนุมแหละจะไม่ได้เลือกตั้ง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงหน้ากลับมาครับทุกผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะสถานการณ์การเมืองไทยเข้มข้นตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะคุณ
จตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชน บอกกับเราในการคุยกันเมื่อเบรกที่แล้วบอกว่าพรุ่งนี้

ที่ราชประสงค์พลเอกประยุทธ์จะรอดไม่รอดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเท่าไหร่นัก
แท้จริงแล้วต้องการโค้นอำนาจของสามป.
เพราะมองแล้วว่ายังไงการเลือกตั้งคงไม่เกิด
คุณจตุพร ต่อ ทำไมอะทำไมการเลือกตั้งถึงไม่เกิดเขา ไปบอกว่าคณะสามปเขาจะทำให้การเลือกตั้งไม่เกิด ครับ
อย่างเงี้เหรอไปกล่าวหาเขาเกินไปหรือเปล่า คือแบบนี้ผมตั้งแต่ผมยกตัวอย่างเรื่องรัฐธรรมนูญฉบับบวรศักดิ์แล้ว อ่า
นั่นเป็นอมตะวาจาหนึ่ง
คือคนไทยเนี่ยดีใจเรื่อง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นะครับ
ที่กรกตประกาศวันเลือกตั้งสมมุติเนี่ยว่าถ้าอยู่ครบวาระ
เลือกตั้งวันที่เจ็ดพฤษภา ในวันเดียวกันนั้นน่ะ เป็นปฏิทินมาแล้ว
ข่าวมันเล็กคนไม่สนใจ ศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัย อะไรฮะ
รับคำฟ้องนะครับที่สสบวกสว คุณหมอระวีและสมเจตบุญถนอมเนี่ย ครับ อ่า
นะครับ ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เรื่องพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยพรรคการเมืองและว่าด้วยการเลือกตั้งขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่
ตามที่ผมคาดการณ์กันมาไว้ตั้งแต่ต้น
ที่เขาว่าไปอยู่ในสภาอะไรกันแล้วก็ร้อยสอดสูตรร้อยหาคูณหารร้อยหารห้าร้อยอะไรเนี่ยเหรอ ครับคือตอนคือเมื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เกิดสองใบก็ เสนอสูตรสี่ร้อยเขตร้อยหาร นะครับที่ผมเคยอธิบายความไว้ก่อนหน้านี้ว่า มันเหมือนคล้ายๆพวกโกงแชร์ ก็คือหมายความว่าเขารู้ ครับ อ่า ครับ ยังไง
พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองฝ่ายค้านใหญ่มากที่สุดเนี่ย
ต้องการที่สุดก็คือสี่ร้อยเขตร้อยหารถูกไหมว่าเคยชนะถล่มทลาย

ไม่ต้องไปมีสูตรพึงมงพึงมีอะไรได้ทั้งเขตทั้งปาร์ตี้ลิสต์
ครับก็คล้ายพวกโกงแชร์ไงพอซื้อแสนก็จ่ายดอกเบี้ยครบ
แต่พอจ่ายพอซื้อยี่สิบล้านเนี่ยโกงหนี
สภาพการมันเป็นอย่างนี้คือ คือการโกงตามความอยากไง มันคือ
มันซ่อนกลมันซ่อนกลเอาไว้อย่างนี้เหรอเพื่อ
ง่ายๆความจริงแท็กติกเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าต้มตามความอยาก

ยังไง เพราะว่าเมื่อต้องการสี่ร้อยเขตร้อยหารเนี่ย
เหมือนต้องการเลือกตั้งตอนบวรศักดิ์เขียน ง่าย
ครั้งนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน วันนี้ไม่รู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญ
วินิจฉัยอย่างไรนะครับเพียงแต่ว่าผมนี่คาดการณ์
เพราะว่าอยู่ในทางการเมืองกันมาเนี่ยทั้งถนนและในสภาเนี่ยมันเห็นกันอยู่
คือคุณจตุพรกำลังบอกเราว่าการแก้ไขรัฐมนูลเรื่องกฎหมาย
เรื่องการเลือกตั้งเนี่ยที่เป็นกติกาที่จะใช้ครั้งหน้าเนี่ย
เดี๋ยวหกเดือนจะหมดวาระสภาจะได้เลือกตั้งใหญ่กันเนี่ย
เขาแก้ไว้เรื่องหนึ่งแต่มันมีอีกสองสามเรื่องยังไม่ได้แก้
และมีคนไปยื่นตีความเอาไว้ด้วย ศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยด้วย ถูกต้อง

ซึ่งเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาตรงนั้นแล้วมันมีศูนยากาศอย่างเงี้ยหรอ
ทางกรกตเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งยุบสภานะ
เพราะว่ากฎหมายลูกยังไม่มีเขาแถลงก่อนหน้านี้นะ
แล้วสถานะเนี่ยนะครับในรัฐธรรมนูลบอกว่ากฎหมายลูกเนี่ย
กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นพรบเหนือกว่าพรบเนี่ย
ต้องตราเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูลเท่านั้น
ซึ่งมีศักดิ์ศรีเหนือกว่าพระราชบัญญัติธรรมดา
ที่ฝ่ายรัฐจะกลายเป็นพระราชกำหนดได้
แต่สภาเรายังเหลืออีกวาระอีกสมัยหนึ่งนะ

สภาจะประชุมสมัยสุดท้ายเนี่ยหนึ่งพฤศจิกาปิดวันที่
เดือนกุมภาเป็นวันสุดท้าย
คือถ้าเนี่ยนะครับไม่ต้องการเล่เหลี่ยมอันนี้นะครับ
เหมือนนักการเมืองก็คิดทั่วไปว่าก็ตั้งคณะกรรมธิการเต็มสภาสิ
ในกรณีว่าถ้ากฎหมายมีสภาพเป็นโมคะก็ต้องมาดูว่าโมคะเพราะอะไร
เพราะว่าไม่ว่าเสนอสูตรไหนถ้ายังไม่แก้ไขรัฐธรรมนูลเนี่ย
ให้ครบถ้วนเนี่ยมันก็เป็นโมคะอยู่ดี

คือผมเนี่ยอยู่สภากันมาผมรู้ว่าเกม

ประธานโทษนะเดี๋ยวคนเขาจะหาว่าไป
คิดไปจินตนาการเองหรือเปล่าแล้วออกมาชุมนุมหาว่าเขา
ผมไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นพักการเมืองใด
ก็สมัยรัฐบาลยิ่งรักผมก็บอกว่าประยุทธ์จะยึดอำนาจไม่เชื่อผมสักคน
บอกว่าประยุทธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อมา
วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน ก็บอกว่าออกมาเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งอยู่แล้ว คุณจตุพร
ผมบอกว่าไม่ออกมาเนี่ยไม่มีการเลือกตั้งผมต้องการให้เขาจัดการให้มีการเลือกตั้งเสีย
ผมขอคุยกับสสพลังประชารัฐด้วยอีกท่านหนึ่งได้ไหม

ทางโทรศัพท์นะมาร่วมคุยกันความจริงท่านอยากจะเดินทางมาแต่มาไม่ทันจริง
สวัสดีคุณธนกรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิกับพี่โต่งครับ

คือคุณธนกรในฐานะสอสอในสภาด้วย

เขาบอกแหมตกลงกฎหมายลูกเรื่องการเลือกตั้งเนี่ย
ไม่ผ่านสภาแน่เกิดศูนยากาศแน่
หมดวาระสภาจะได้เลือกตั้งกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผมผมขออนุญาตเอาเรื่องเรื่องที่ผ่านมาเมื่อกี้
ควรไปก้าวล่วง แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยผมฟังพี่ตู่จตุพรเนี่ย
เหมือนเป็นท่านเป็นนักกฎหมายเลยนะฮะ ยังไงฮะ
เห็นที่ท่านก็ท่านก็มองในในแง่ของกฎหมายที่ท่านคิดนะฮะ

ไม่ว่าจะเป็นสารยุติธรรมหรือสารรัฐธรรมนูลก็ตามทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือถ้าเราไม่ยอมรับการตัดสิน
ของสารรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับซึ่งยังไม่รู้ว่าตัดสินยังไงนะ
ผมขออนุญาตนะฮะขอแทรกนิดเดียว ครับ

ไม่ได้เปิดนะโทรศัพท์ปกตินะฮะ ครับ

คืออย่างนี้ความเห็นในข้อกฎหมายเนี่ย
ผมคิดว่ามันมีความเห็นที่ผ่านมา

เพราะว่ามีคนวิพากษ์วิจารณ์อธิบายมากมายนะครับ

แต่ผมคิดว่าวันนี้เรามองแค่ว่า
ท่านก็ยอมรับในกระบวนการยุติธรรม
ว่ายังไงพรุ่งนี้ท่านก็ปฏิบัติตามนั้นก็เท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งในการชุมนุมต่างเนี่ยผมก็ไม่ได้มีปัญหานะฮะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่กลุ่มพี่จตุพรนะครับ
มันมีกลุ่มหลายกลุ่มที่จะออกมาเคลื่อนไหวถึงถึงขนาดว่าประกาศ
จะบุกม็อบลงถนนแล้วไง
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าถ้าเราเดินแบบนี้มันก็มีความขัดแย้งไปเหมือนในอดีตที่ผ่านมาเหมือนเดิมนะครับ
วันนี้ผมคิดว่าประเทศมันเดินหน้ามาพอสมควรแล้วใช่ไหมฮะ
โควิดก็คลี่คลายลงนะครับ
เศรษฐกิจก็คิดว่ากำลังฟื้นตัวนักท่องเที่ยวก็เข้ามาแล้ว
ผมคิดว่าไม่น่าจะไปสู่จุดนั้นอีกนะครับ
ในขณะเดียวกันในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ย
ที่พี่ตู่จตุพรห่วงใยว่ามันอาจจะไม่มีการเลือกตั้ง
ผมยังเห็นว่ามันมันไม่เห็นมีอะไรที่จะไม่ถูกไม่มีการเลือกตั้งนะครับ
แล้วก็ไม่กี่เดือนแล้วนะครับจะมีการเลือกตั้งก็เท่านั้นเอง
คือคุณธนกรมองว่าไม่เห็นจะมีสัญญาณอะไรเลยว่าการเลือกตั้งจะไม่เกิดขึ้น
ก็ผมไม่เห็นมีสัญญาณอะไรนะครับ เอาอย่างพรุ่งนี้ตัดครับ
ถ้าไม่ใช่แบบนั้นแล้วเนี่ยประเทศมันเดินหน้าได้ยังไง

ทำไมไม่ไม่ยอมถ้าเกิดว่าออกมาว่า

ไม่ฟังศาลท่านนะ ผมได้ประกาศตั้งแต่ต้นว่า
ว่าเราไม่ต้องการไปกดดันศาลรัฐธรรมนูญ
สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยอย่างไรก็สุดแท้แต่สารรัฐธรรมนูล
แต่ว่าผมมันมีความเห็นเช่นเดียวกับคนสาธารณะอื่นฐานะประชาชนเนี่ย
ที่อ่านกฎหมายเข้าใจนะครับและเห็นรายละเอียดต่างๆก็แสดงความคิดเห็น
เราต้องการหยุดอำนาจสามป หยุดรัฐประหารนับหนึ่งประเทศไทย
นี่คือเจตนารมณ์ของคณะหลอมรวม เพราะฉะนั้นเนี่ยการนัดหมายเวลาห้าโมงเย็นเนี่ย
แปลความง่ายๆว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเป็นที่ยุติแล้ว
เพียงแต่ว่าถ้าพลเอกประยุทธ์รอดน่ะขณะที่สังคมเขาเห็นข้อมูลเอกสารครบถ้วนอยู่แล้วเนี่ย
การรอดของพลเอกประยุทธ์มันคือนาฬิกาปลุกเรือนใหญ่ที่ปลุกประชาชนก็วัดกันไป
คุณก็ทำหน้าที่กันไป นะครับคือหมายความว่าการที่ประชาชนออกมาไม่ใช่ว่าต้องการสร้างความแตกแยก
คนที่สร้างความแตกแยกมากที่สุดหัวหน้าคุณธนากรพลเอกประยุทธ์นั่นแหละ
คือจริงๆ ก็ภายในแปดปีเนี่ยคุณมีโอกาสสร้างความสมานฉันท์ภายในชาติได้
ก็หลอกไปเจรจานับครั้งไม่ถ้วนเนี่ย ท้ายที่สุดก็ไม่เคยมีความจริงจังอะไรที่จะสร้างความสมัครสมานสามัคคีกัน
เอามานั่งต่อหน้าพูดก็ยังได้
ธนกร ก็ก็ก็ไม่ว่ากันอันนี้คือเป็นสิ่งที่ คุณจตุพรคิดนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ประชาชนส่วนใหญ่เขาคิดนะฮะอย่างคนที่
อย่างผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดแบบแบบที่วิตู่คิดผมก็คิดอีกมุมหนึ่ง
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นมากมายในอดีตที่ผ่านมาแปดปีเนี่ย
ผมเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงประเทศมีความก้าวหน้าตั้งหลายอย่าง
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมถึงบอกว่าวันนี้ถ้าเรา
ผมไม่ได้มองว่าม็อบของกลุ่มพี่จตุพรมากดดันศาล
ผมไม่เคยพูดอย่างนี้นะฮะผมออกรายการหลายรายการ
ผมไม่เคยบอกเลยว่าม็อบกลุ่มนี้กดดันศาล
แต่ผมกำลังจะบอกว่ามันมีม็อบอีกหลายกลุ่มที่พูดออกมาเนี่ย
ว่าจะชุมนุมลงถนนแน่นอนถ้าสารตัดสินว่าพลเอกประยุทธ์ไปต่อได้อย่างนี้
ซึ่งการพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องถูกไหมครับ
ผมมองแค่วันนี้เราอยู่ภายใต้รำนวนเดียวกันหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นคือสารตัดสินยังไงก็ต้องปฏิบัติตามนั้นเท่านั้นเอง
ผมไม่ได้บอกว่ากลุ่มของม็อบของคุณกลุ่มคุณจตุพรเนี่ยไปกดดัน

คือเขาบอกเขาไม่เคยกดเขาไม่เคยว่าในกลุ่มคุณจตุพรนะ
แต่มีกลุ่มอื่นที่บอกว่าถ้าพลเอกประยุทธ์รอดเนี่ยจะลงถนนอย่างนี้
ผมเนี่ยแล้วก็พี่นกเขาและคณะเนี่ย
คุณนกเขาก็เป็นทนายความผมก็เป็นอดีตผู้แทน

เกี่ยวข้องกับการตรากฎหมายมาหลากหลายฉบับ

สารรัฐมนูลตัดสินอย่างไรก็ช่างสารรัฐมนูลไปไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผมอยู่แล้ว
เพราะว่าคณะหลอมรวมเราเดินใหญ่กว่านั้น
เพียงแต่ว่าผมบอกว่าการรอดของพลเอกประยุทธ์เนี่ย

ปลุกประชาชนที่หลับไหลให้ลุกขึ้นมา
เดี๋ยว คุณธนกรยังยังสามารถอยู่กับเราได้ใช่ไหมครับ

เดี๋ยวพักครู่เดียวพักโฆษณาแป๊บเดียวกลับมาช่วงหน้าเนี่ย
คุณธนกรช่วยตอบคำถามให้หน่อย

แก้ไขกฎหมายเรื่องการเลือกตั้ง
แล้วมันจะทำให้การเลือกตั้งไม่เกิดขึ้นเนี่ย

คุณจตุพรพรมพันธ์ยังอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว

ตอนนี้เป็นสอสอในสภาแล้วช่วยเคลียร์ให้หน่อย
ทางผู้ชุมนุมทางคุณจตุพรเนี่ยเขาเป็นห่วง
เขาบอกแม่กฎหมายเรื่องการเลือกตั้งเนี่ย
มันจะติดมันจะค้างมันจะเกิดศูนยากาศ
แล้วทำให้การเลือกตั้งที่จะถึงในอีกหกเดือนข้างหน้า

คือถ้าสมมุติว่ามีการวางกลไกซับซ้อนเงื่อนไขต่าง
ผมว่าในสมัยพักเพื่อไทยเนี่ยซับซ้อนกว่านี้เยอะฮะ

ถูกไหมฮะตั้งแต่เราเห็นไอ้พรบนิรโทษกรรมมาเนี่ย
ก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นประเด็จการรัฐสภาด้วยซ้ำไป

มันมีการเลือกตั้งผมคิดอย่างนั้นนะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยพักการเมืองทุกพักเนี่ย
ผมเห็นทุกคนเนี่ยออกมาพูดตลอดนะครับว่า
ยอมรับยึดมั่นในกระบวนการในระบอบประชาธิปไตย
แต่ว่าประชาธิปไตยแบบไหนถ้าไม่มีการเลือกตั้ง

ทุกคนก็พูดแต่เรื่องประชาธิปไตยแต่ผมคิดว่า
ถ้าเรายังไม่ยอมรับในเสียงส่วนใหญ่
ไม่ยอมรับกติกาบ้านเมืองเนี่ยมันไปไม่ได้หรอก
และมุมมองของผมเนี่ยผมเชื่อว่า
พักการเมืองพักร่วมรัฐบาลหรือแม้แต่พักฝ่ายค้านเองเนี่ย

มันจะไปเชื่อมโยงกับตรงไหนเนี่ย
ผมผมยังไม่ออกว่าจะไม่มีการเลือกตั้งนะฮะ
ผมคิดว่ามันมีการเลือกตั้งแล้วบ้านเมืองมันไม่ได้ไปสู่จุด
ความขัดแย้งเหมือนในอดีตที่ผ่านมา
มันหนักหน่วงกว่านี้เยอะ
มันถึงไปสู่จุดจบที่หลายฝ่ายมอง

ผมยังมองโลกในแง่ดีและในข้อมองแบบข้อเท็จจริง
ผมคิดว่ายังไงก็มีการเลือกตั้งนะครับ
คือคุณธนกรบอกว่าไม่รู้จะมองมุมไหนว่า

คือวันนี้เนี่ยที่คุณจตุพรมอง
ขออนุญาตที่พูดก็คือว่าถ้า

ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก่อนเนี่ยมันเลือกตั้งไม่ได้
เพราะว่ากรกตเองก็คงไม่กล้าจัดการเลือกตั้ง
เพราะเดี๋ยวในอดีตกรกตก็ติดคุกกันหลายคนแล้วถูกไหมครับท่านอาจจะมองอย่างนั้น
แต่ผมเชื่อวันนี้เนี่ยกฎหมายลูกก็ไปที่สารหนุนก็คงวินิจฉัย
มันไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะฮะผมดูแล้วเนี่ย
ผมคิดว่าการเลือกตั้งมันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับครับ
คุณจตุพรไม่ไม่เชื่อมั่นเลยเหรอไม่มั่นใจไม่ไว้ใจระบบรัฐสภาหรือว่าการทำหน้าที่ของบรรดาสสเขาเลยเหรอ
ไม่ไว้วางใจสามปอ แต่ผมบอกกับคุณธนากรไว้ก่อนว่าเรื่องพรบสุดซอยเนี่ย
ผมยืนคัดค้านนะผมไม่รับนะ ผมไม่เอานะ อ่า
ทีนี้เนี่ยนะครับ คือเราเองเห็นว่าตลอดระยะเวลาแปดปีนี้ พูดเท็จมาโดยตลอด
คือหมายความว่าหลอกมาเรียงตามลำดับ ตั้งแต่ก่อนยึดอำนาจก็บอกว่าข้าพเจ้าจะไม่ปฏิวัติ
ปฏิวัติแล้วข้าพเจ้าก็จะไม่อยู่นานนะครับแล้วจนกระทั่งเนี่ยหลอกให้บวรศักดิ์ร่างรัฐธรรมนูญ
บวรศักดิ์ก็บอกว่าเขาอยากอยู่ยาวจนกระทั่งเนี่ยนะครับ ให้มีชัยมาเขียนจนกระทั่งได้รัฐธรรมนูญ
คนก็บอกสืบทอดอำนาจพลเอกประยุทธ์ก็บอกไม่ประสงค์จะสืบทอดอำนาจแม้แต่เพียงวันเดียว
จนกระทั่งเผลอแป๊บเดียวมาแปดปีเนี่ยที่บอกขอเวลาอีกไม่นาน
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าตั้งสวมาโหวตตัวเองเหมือนตั้งสนชมาโหวตตัวเองอย่างเงี้ย
องค์กรอิสระตัวเองก็ตั้งมาหมด เพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่า กรณีกฎหมายลูกเนี่ยผมสงสัยครับ
เพราะว่าตอนแก้ไขรัฐธรรมนูลเนี่ยนะครับมาตราเก้าสิบเอ็ด
กลไกสวและและพรรคเขาจะพาคว่ำ
ท้ายที่สุดก็ยอมเก้าสิบเอ็ดมาตราเดียว
ทีนี้นี่นะครับ นี่ฝ่ายค้านเขาบอกคุณจตุพรมาอีกทีนึงใช่ไหม

ดังนั้นเนี่ยนะครับผมยังบอกว่ากลับไปใบเดียวก็ไม่ได้
เพราะว่าแก้มาเป็นสองใบแล้ว
ไปสองใบก็ไม่ได้หัวใจของบัตรใบเดียวยังไม่แก้

แต่ว่าตัว รัฐธรรมนูญมันแก้ไม่หมดไงมีคน
คือหมายความว่าย้อนแย้งทั้งสองแบบ
หมายความว่าแก้มาเป็นสองใบแต่หัวใจของบัตรใบเดียวยังอยู่

ดังนั้นจะกลับไปใบเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าแก้มาเป็นสองใบแล้ว

แต่ว่ารอสารรับนูลวินิจฉัย
คือผมเองเนี่ยในฐานะเนี่ยนะครับที่โดนเรื่องแบบนี้กันมานานเนี่ย

คณะสามปอนี้ก็ใช้วิธีการแบบนี้กันมาโดยตลอด
ในช่วงแปดปีนี้แม้กระทั่งก่อนการยึดอำนาจ
คุณธนกร คุณจตุพรเขาบอก
เขาไม่ได้ไม่ไว้ใจสอสอนะ

เขาไม่ไว้ใจสามปอไม่ได้ว่าไม่ไว้ใจสสหรือว่าคุณธนกรคุณธนกรมองยังไง
ก็ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของความเห็นมันเป็นเรื่องของจิตจิตสำนึกของแต่ละคน
ซึ่งเหมือนผมเนี่ย การเคลื่อนไหวต่างของการชุมนุมเนี่ย
ผมบอกได้เลยเนี่ยผมส่วนลึกผมผมชอบคุณจตุพรอันนี้คือคือคือสิ่งที่ผมคิดเนี่ย นะครับ ครับ
แต่ว่าผมก็ไม่ชอบอีกหลายคนในที่เป็นแกนนำม็อบ ในขณะเดียวกันคุณจตุพร ไม่ชอบพลเอกประยุทธ์
ก็ไม่ก็ก็ผมเข้าใจได้แต่ผมชอบไงฮะมันเป็นเรื่องปกติ ไอ้โดยส่วนตัวนี่
พี่ไม่ชอบแต่ว่าคุณธนกรเขาชอบของเขาอะ
ใช่แต่ว่ากระบวนการเนี่ยเหมือนที่ผมบอกเนี่ยว่าวันนี้เนี่ยมันยังไงมัน
คือสิ่งที่คุณจตุพรคิดก็เป็นสิ่งที่ท่านคิดแต่ว่าสิ่งที่ผมคิดและเป็นไปผมก็มองอีกแบบ
ผมไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ก้าวร่วงท่านถูกไหมครับ
วันนี้ผมถึงบอกไงว่า พลเอกประยุทธ์ก็ ทำอะไรให้กับประเทศเยอะแยะมากมาย
แล้วก็ที่ผ่านมาท่านก็มาจากการเลือกตั้งถ้าเราไปมองว่าสืบทอดอำนาจเนี่ยผมคิดว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยสืบทอดอำนาจครอบครัวชัดเจนที่สุดมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ
อากสูตรที่อยู่ผู้นำพาน้องเผยน้องเผยพาน้องสาวน้องสาวจะไปสู้งี
เดี๋ยวมันจะแตกวงไปคุณธนกรเดี๋ยวเขาไม่มีโอกาสมาชี้แจงตรงนี้
เข้าใจแต่ว่า ว่าแต่พลเอกประยุทธ์มาจากการเลือกตั้งปีหกสองใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือคือเรื่องที่มันผ่านผมไม่อยากไปไปย้อนเดี๋ยวมันจะพูดกันยาว เอาตรงนี้ก่อน
ผมว่าวันนี้เนี่ยผมเข้าใจการเคลื่อนไหวของของคุณจตุพรเพราะว่าผมยืนยันตลอดว่าเขาบอกผมเจอพี่นกเขาเขาก็บอกว่าไม่เกี่ยวไม่ได้กดดันศาลอันนี้ผมรับได้ผมเข้า
แต่หลายกลุ่มกดดันสารแน่นอน

เรา ทั้งทั้งที่ผมก็ยังไม่รู้

แต่เรายอมรับกระบวนการยุติธรรมได้ไหม

ส่วนการเลือกตั้งไอ้ที่จะถึงต่อไปเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องอนาคตแต่ผมมีความเชื่อมั่นของผมว่า
มันมีการเลือกตั้งอย่างแน่นอนก็เท่านั้นเองครับ
รัฐมนตรีชัยวุฒิแกนนำพรรคพลังประชารัฐบอกว่า
ระวังนะวุ่นวายมากเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้เลือกตั้งเนี่ย
คุณธนกร มองมองยังไงฮะคิดว่ามันจะมีความวุ่นวายอะไรขนาดนั้นไหม
ไม่ไม่มีหรอกครับท่านชัยวุฒิท่านก็เป็นคนอย่างนั้น
เวลาให้สัมภาษณ์สื่อท่านก็บางทีก็พูดไป

ประเทศมันก็มันก็มันมาจากระบอบประชาธิปไตยยังไงมันก็ต้องไปจุดนั้น
ถูกไหมฮะส่วนอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่อาจอย่างรู้ได้
ถูกไหมฮะแต่ผมมีความมั่นใจของผมว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศมากมาย
ท่านไม่ใช่คนวันหนึ่งถ้าถ้าคุณจตุพรได้ใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์อะ อ่า
ก็จะรักพลเอกประยุทธ์เหมือนผมอยู่แค่ปีเดียวเนี่ย
รู้สึกถึงถึงความดีของท่านผมถึงบอกวันนี้
ใครจะคิดยังไงผมผมผมรับได้
แต่ความรู้สึกผมผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ก็ทำก็เป็นคนรักชาติรักบ้านเมืองอะผมผมมองแค่นี้
แล้วเรื่องการทุจริตท่านก็ไม่มีถูกไหมครับ
ส่วนท่านจะทำงานถูกใจคนกลุ่มหนึ่งไม่ถูกใจ
เป็นเรื่องปกติที่สังคมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
คุณธนกรไปเป็นโคศกรัฐบาลอยู่ใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์มาหนึ่งปี
คุณธนกรบอกไม่ใช่แค่ชอบนะคือคือรักเลยนะ
อย่างผมผมพูดในตรงนี้ก็ได้ผมเจอท่านบ่อยครับ
ผมก็ไลน์คุยกับท่านทุกวันอ่าผม
ไม่ได้เป็นคนไม่มีทรยศคดโกงประเทศแน่นอน
ก็ยึดมั่นในระบอบพระมหากษัตริย์ ครับ
ส่วนอย่างอื่นที่คนอื่นอาจจะมองว่าท่านทำงานไม่เก่งอะไรก็ตามที่ก็แล้วแต่มุมมอง
แต่มองของผมก็คือผมคิดว่าท่านก็เป็นนักบริหาร
โครงสร้างพื้นฐานอะไรมากมายเนี่ยมันก็เกิดไม่ได้หรอก
จะมาพูดอย่างนี้แล้วบอกว่าอันนี้คือค่าการประจำทำไม่ใช่
ที่ผ่านมาคนอาจจะมองว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย

ผมอยู่ใกล้ชิดกับท่านในช่วงเวลาปีหนึ่งเนี่ยฟังข้าราชการฟังที่ปรึกษามี
ทีมแม้แต่ตัวผมตัวเล็กเนี่ยผมจะให้ความเห็นได้เลยท่านก็รับฟัง ท่านไม่ใช่คนครับ คุณคุณธนกร พอดีต้องขออนุญาตจริง

คุณธนกรสุดท้ายทิ้งท้ายหน่อย
นาทีนึงนะ ความชอบทำเหตุผลต่างๆของการนัดชุมนุมพรุ่งนี้เนี่ย
คุณธนกรคิดว่าเพียงพอไหมเหตุผลต่างในการนัดชุมนุม
ว่ามีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายถึงคุณจตุพรหรือว่ากลุ่มผู้ชุมนุมต่างบ้าง
คือผมนิดเดียวเองผมก็เคารพคุณจตุพรในฐานะรุ่นพี่ที่ที่
ก็รักกันชอบพอกันนะครับ ครับ ส่วนความเห็นแตกต่างได้ไม่เป็นไร
ผมก็ยังเคารพเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกัน
ผมขออย่างเดียวกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ก็ให้อยู่ในกรอบแล้วก็กลุ่มอื่นอื่นเนี่ย
ผมไม่อยากให้ไป การชุมนุมที่ประกาศออกมาเนี่ย
สินตรงข้ามปั๊บลงถนนเลยตรงนี้ผมไม่เห็นด้วย
ขอความกรุณาว่าให้เห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย

ขอให้ยอมรับกลไกของสารรัฐธรรมนูญและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ท่านก็บอกว่าท่านก็ยอมรับตัดสินยังไงก็ว่าไปตามนั้นเท่านั้นเองครับ
คุณจตุพรพรุ่งนี้มีลงถนนอะไรยังไงไหมในส่วนกลุ่มคุณจตุพร
คือการชุมนุมของคณะหลอมรวมเนี่ยขออนุญาต
นะผมสามสิบวิเราเหลือสามสิบวิแล้วขออภัยจริง
ขออนุญาตถูกต้องอย่างครบถ้วนมาก ที่สุดไม่มีปัญหาทางข้อกฎหมาย
และยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าความรู้สึกที่คุณธนากรมีกับพลเอกประยุทธ์
ผมเคยเห็นความรู้สึกอันนี้เหมือนที่นายกยิ่งลักษณ์กับพลเอกประยุทธ์
เคยมีความรู้สึกที่ดีๆกันแบบนี้ แต่ว่าสุดท้ายที่สุดนั้นครับ
เรื่องที่ใหญ่ที่สุดคือการเอาประเทศไทยเป็นที่ตั้ง
คณะหลอมรวมประชาชนยังบอกประเทศไทยต้องมาก่อน อืม
หยุดสามปหยุดรัฐประหารนับหนึ่งประเทศไทย
เพราะฉะนั้นเนี่ยรอสิ้นกระแสความสารรำนูนไม่มีการกดดันทั้งสิ้น
และก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับที่รัฐมนตรีชัยวุฒิพูด
เขาบอกว่านอกจากไม่มีการเลือกตั้งแล้วจะ มีการรัฐประหารโดยทหารอีก ครับอุ้ย
เอาหลักฐานมาแสดงว่าทหารคนไหนก็จะยึดอำนาจ
วันนี้หมดเวลาจริงครับขอบพระคุณทั้งสองท่าน
ครับสวัสดีสวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณ นครครับสวัสดีครับขอบพระคุณจริงๆครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมิ
พรุ่งนี้เราพบกัน สิบห้านาฬิกานะฮะแล้วฟังศาลรัฐธรรมนูลพร้อมๆกัน
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง